เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงและพันธมิตรได้มีการร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
โดยมีการสานพลังสร้างเครือข่ายจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าชุมชน ภายใต้วัตถุประสงค์สร้างป่าสมบูรณ์ควบคู่ไปกับรายได้ให้คนในชุมชนนะคะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมป่าไม้ โดยนายสุรชัยอาจรบุญอธิบดีกรมป่าไม้
ร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์โดยหม่อมหลวงดิษปนัดดาดิศกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ผู้บริหารกลุ่มบริษัทเอกชนที่มีส่วนร่วมในโครงการในการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่า เพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน และภาคีเครือข่ายป่าชุมชน
โดยหม่อมหลวงดิษปนัดดาดิศกุลได้กล่าวว่า มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนี้ได้มีการดำเนินโครงการค่ะ
โดยมีการดำเนินการเพิ่มพื้นที่ป่ากับกรมป่าไม้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็สิ่งสำคัญคือความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงกรมป่าไม้
แล้วก็ชุมชนที่มีการร่วมแรงร่วมใจกันในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ ตลอดจนการสร้างรายได้ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ขณะที่นายสุรชัยอธิบดีกรมป่าไม้ได้เปิดเผยนะคะว่าการประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกความร่วมมือค่ะในการทำงานต่อเนื่องสืบสานแนวพระราชดำริ
โดยโครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
จะเป็นการสร้างกลไกให้สิทธิประโยชน์กับชาวบ้านในการดูแลพื้นที่ป่าชุมชน
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทยต่อไป
มีเป้าหมายในการมุ่งสู่ประเทศที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน
ภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ นะคะ
และมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในปีคริสต์ศักราช สองพันหกสิบห้า
พร้อมกันนี้กรมป่าไม้ยังมีการเพิ่มพื้นที่ป่าในหลายพื้นที่ทั่วประเทศจนถึงปัจจุบัน
จำนวนทั้งหมด สี่สิบ แห่ง
บนเนื้อที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ไร่
แล้วก็สามารถที่จะลดก๊าซคาร์บอนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันต่อปีอีกด้วยค่ะ
โดยประโยชน์จากการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูป่านะคะ
นอกจากจะเป็นการส่งผลดีให้สิ่งแวดล้อมแล้ว
ยังเป็นการสร้างรายได้ให้ภาคครัวเรือน
แล้วก็เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืนต่อไปอีกด้วยค่ะ